จะเตะเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีตอนนี้คุณชนะพร้อมแล้วเปลี่ยนเสื้อรอแล้ว
ใช่ครับเปลี่ยนเสื้อรอแล้วนะครับเหลือแต่เปลี่ยนกางเกงอย่างเดียว
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนกางเกงด้วยเพื่อจะได้ลุ้นอย่างเต็มที่
ใส่กางเกงขาสั้นไปนั่งดูบอล ไทยกับมาเลเซียนะครับ
ซึ่งแน่นอนที่เมืองไทยเราก็คึกคักแหละ
ที่จะหาที่ทางในการดูบอลบางคนก็สะดวกที่จะดูที่บ้าน
ดูกับทางไทยรัฐทีวีหรือจะไปหาดูที่ไหนก็ตามแต่ยังไงซะ
เปิดทางไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมจะได้ติดตามการถ่ายทอดสด
ไทยกับมาเลเซียอย่างแน่นอนนะครับแล้วเราก็มีบรรยากาศที่ประเทศมาเลเซีย
มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเป็นบรรยากาศสดเลยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูนะครับ
เพราะว่าเราทำการวีดีโอคอลนี่เดี๋ยวนี้ทันสมัย นี่ครับอยู่กับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อแล้วนะครับ ครับ
สวัสดีครับคุณวิรวิทย์ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ คุณชนะแล้วก็คุณไกรสอนครับ ครับ
บรรยากาศตอนนี้โอ้โหคึกคักเลยนะฮะ ครับสวัสดีครับ ครับคึกคักมากครับ
แฟนฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างตื่นตัวมากแล้วก็อย่างที่บอกครับวันนี้มาด้วยความหวังนะครับเออ
แล้วก็เต็มความจุครับในวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ สดๆ ตอนนี้ นะ ครับที่เราให้หน อ่า โอ้โห คือคุณ วิรวิทย์คุณวิรวิทย์คุณเคยรายงานเอาไว้ว่าครับ
แฟนบอลที่จะไปเยือนที่มาเลเซียไปดูเกมในวันนี้คือเราได้ที่นั่ง สามพัน ที่นั่ง
ที่บู กิจจาริวแล้วขายหมดแล้วถูกไหมครับ
ครับตอนนี้เนี่ยบัตรไม่มีแล้วนะครับบัตรของแฟนฟุตบอลไทยเพราะว่า ตอนนี้เบื้องต้นจากการประสานเนี่ยเออ
ตอนนี้มีแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยที่ประสานจะมารับบัตรก็ครบถ้วนแล้วครับ
เพราะฉะนั้นใครที่จะมาซื้อบัตรที่หน้างานเนี่ยตอนนี้ไม่มีขายแล้วครับสำหรับแฟนชาวไทย
เอาแล้วสำหรับแฟนชาวมาเลล่ะครับเขาดูคึกคักไหม
เพราะว่าในหลายวันที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะซบเศร้านะ
แถมบัตรก็ไม่เต็มด้วยทางฝั่งของเจ้าถิ่นมาเลเซีย
ครับ ส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ที่ผมมาสนามเนี่ยยังไม่เห็นกลุ่มแฟนฟุตบอลของมาเลเซีย
หรือกลุ่มอัลต้ามาลายาเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันธรรมดา
เป็นวันที่ทำงานนะครับทำให้แฟนๆอาจจะมากันค่อนข้างดึก หน่อยครับ อืมครับ
คุณวิรวิทย์ขอดูภาพแบบเต็มๆหน่อยได้ไหมว่าแฟนๆชาวไทยตอนนี้ที่บุกิจจาริวเนี่ย
บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหแล้วดูมีทั้งกองเชียร์ที่เตรียมกองไป ครับยินดีครับ
แล้วก็ดูใส่เสื้อทีมชาติไทยกันไปเต็มไปหมดเลยนะคือ ถ้าเท่าที่ ดูเนี่ยเนี่ยครับกอง เชียร์
ดูแล้วเป็นกลุ่มไหนของไทยที่ที่ไปเชียร์บ้างไหมพอจะคุ้นหน้าคุ้นตาไหม

ไปถึงกลุ่มที่เป็นแฟนฟุตบอลมาจากทางภาคใต้
แล้วก็กลุ่มที่อาจจะไม่ได้มีตัวเข้าชม
แต่ว่าตอนนี้มารอเพื่อที่อยากจะชมเกมในนัดนี้
มีบางส่วนที่ก็นั่งรถมาจากทางภาคใต้ของไทย
ก็คือจากหาดใหญ่จากปัตตานีก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ

อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ที่ผมให้ได้ชมบรรยากาศ
เท่านั้นเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดรวมพลที่สำคัญที่สุดของแฟนฟุตบอลไทย
ยังมีบางส่วนนะครับที่อยู่ที่หน้าสนามบุกิจจาริว
ที่ยังไม่ได้เห็นบรรยากาศกันนะครับ
ในส่วนตรงนั้นเนี่ยก็มีพอสมควรครับวันนี้
จากสายตาตอนนี้ต้องบอกว่าแฟนฟุตบอลไทย
วันนี้สู้แฟนฟุตบอลมาเลเซียได้แน่นอนครับ

แล้วเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
เห็นว่าก็ยืนยันคอนเฟิร์มนะจากทางมาเลเซียว่า
จะดูแลแฟนฟุตบอลชาวไทยเป็นอย่างดี

ตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็
มีการสแกน สแกนเรื่องของบัตรเข้าชม
สแกนในเรื่องของสัมภาระต่างๆนะครับ

ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างแฟนฟุตบอลไทยกับมาเลเซีย
ถ้าบอกกันตรงเนี่ยก็ต้องบอกว่า
เป็นมิตรต่อกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่น่าจะมีเหตุการณ์ที่รุนแรงอะไรเกิดขึ้นครับ
แฟนฟุตบอลมาเลเซียก็รักแฟนฟุตบอลชาวไทยเช่นเดียวกันนะครับ
วันนี้ที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งบางส่วนของประเทศไทย

เขาคาดการณ์ว่าสภาพอากาศก่อนที่เกมจะคิกออฟนี่เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
กำลังจะบอกพิธีกรทั้งสองท่านเลยนะครับว่า
ระหว่างที่ผมรายงานอยู่เนี่ยฝนโปรยลงมาแล้วครับ
จริงเนี่ยฝนโปรยลงมาตั้งแต่ประมาณสองโมงแล้วนะครับ
โมงที่มาเลเซียแต่ว่าถ้าพูดถึงฝนที่ตกของมาเลเซีย
จะไม่ใช่ฝนที่หนักนะครับจะเป็นฝนที่โปรยแบบกระปิดกระปอยครับ
คือโปรยแล้วสักแป๊บหนึ่งก็จะหยุด
แล้วก็อีกสักแป๊บนึงเนี่ยก็จะก็จะตกมาใหม่อีกทีนึง

จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงประมาณสองทุ่มเลยนะครับ

โอกาสที่ฝนจะตกจะเป็นแบบนี้แต่ว่าได้มีโอกาสเข้าไปชมบรรยากาศ
ที่สนามบูกิจจาริวในเรื่องของระบบการระบายน้ำ
แล้วก็ในเรื่องของย่าสนามก่อนหน้านี้เนี่ย
ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งได้เข้าไปดูรู้สึกว่าการระบายน้ำค่อนข้างดีครับ
ดูแล้วไม่มีพื้นที่ของการชื้นแฉะ
น่าจะน่าจะพร้อมนะครับสำหรับการที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งในช่วงค่ำวัน นี้ครับอืมครับ
แล้วตรงจุดนี้ทางทีมงานสตาร์ฟโค้ชกังวลบ้างหรือเปล่า

ว่าจะไม่หนักแต่ก็อาจจะทำให้สนามลื่น
ประกอบกับสนามย่าของมาเลเซียที่บุกิจจาริวเนี่ย

มันจะส่งผลต่อรูปแบบแล้วก็แทคติกการเล่นของไทยยังไงบ้างครับ

ไม่ได้ถนัดในเรื่องของการเล่นบนสนามย่าใบใหญ่ของมาเลเซียอยู่แล้วนะครับ

โค้ชนิชิโนะก่อนหน้านี้เท่าที่ได้มีโอกาส
ดูการฝึกซ้อมตามการฝึกซ้อมมา สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับ
ชิโนะเองพยายามที่จะบอกนักเตะให้ไม่กังวลกับเรื่องสภาพสนาม
และพยายามที่จะให้นักเตะเนี่ยได้ฝึกซ้อมเพื่อให้เคยชินกับสภาพ
เพราะว่า สนามหญ้าใบใหญ่ทั้งสามครั้งในการฝึกซ้อมที่มาเลเซียนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหามากนัก
อีกอย่างเรื่องของพละกำลังในการเล่นบนย่าใบใหญ่
ผมคิดว่าโค้ชนิชิโนให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
จะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นที่มีพละกำลังที่ค่อนข้างดี
และมีพละกำลังที่สมบูรณ์ด้วยครับในวันนี้
ก็ดูแล้วแต่ละคนที่เตรียมจะลงสนามเนี่ยก็น่าจะเช็คในเรื่องของสภาพความฟิตอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็จะมีสภาพความฟิตที่ดีนะครับโอ้
บรรยากาศในตอนนี้ก็ยิ่งคึกคักไปกันใหญ่นะ

วัสดีนะเอนะ สวัสดีครับน้าเอ๋ วันนี้วันนี้ถ้าไทยเก็บสามแต้มกี่รอบดีครับพี่บุญกิจจาริว บ้านด้วยครับที่ชมอยู่ ครับ วันนี้พิธีกรถามว่าวันนี้
กี่รอบครับถ้าชนะ ก็วันนี้ สิบสอง รอบครับ
เราใน ฐานะเป็นผู้เล่นคนที่สิบสอง อ๋อ
ถ้าทีมชาติไทยชนะที่บูกิจจาริวได้เป็นประวัติศาสตร์
ผมจะมาวิ่งรอบสนามบูกิจจาริว สิบสอง รอบครับ
อ๋องั้นช่วยถามนายเอกอีกทีนึงว่าคิดดีแล้วนะ

คิดดีแล้วครับเมื่อกี้ลองเดินเดินดูไกลอยู่
แต่ว่าถ้าชนะคิดว่าแรงมีไหว
นุญาตให้ผ่อนวิ่งได้นะครับ สามสิบหก กิโล ไหวไหว นี่
อย่างนี้อย่างนี้คุณวิลวิทย์คุณวิรวิทย์
ไทยชนะ สองหนึ่ง ไทยแม่นมาก
ครั้งนี้ลองให้น้าเอ๋ไทยสกอร์ไทยกับมาเลเซียดูไหม
ครับอะ ลองดูครับน้าเอ๋ครั้งที่แล้วทายสกอร์แม่นมากบอกว่าไทยชนะ สองหนึ่ง เออเออ
วันนี้ทายสกอร์ไทยกับมาเลเซียหน่อยครับ
ผมว่าไทยชนะมาเลเซีย สองศูนย์ ครับ เอาเอาละ
เอาล่ะน้าเอ๋ฟันทงแล้ว

โอเคโอเคคุณวิลวิทย์ครับขอบคุณมากนะครับ
กับบรรยากาศสดที่หน้าสนามวันนี้ที่ส่งมาให้กับเรานะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับครับ

เนี่ยครับเดี๋ยวนี้มันต้องแบบนี้วีดีโอคอลคุยกัน
เห็นบรรยากาศได้เห็นแบ็คกราวข้างหลังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ครับก็นอกจากนี้นะครับเราไปดูกันหน่อยว่า
ผู้เล่นของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้
หน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ของทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ผู้เล่นของทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนาม
ดูแล้วไม่น่าจะมีการเปลี่ยนอะไรมากนะครับคุณไกรสอนครับ
ที่จะลงทำหน้าที่แทนธีรทรบุญมาทัน
ศาสลักหายประโคนหรือว่ากรกฎวิริยะอุดมศิรินะครับ

เพราะว่าเล่นตำแหน่งนี้ทั้งในทีมชาติบางนัด
แล้วก็เป็นตำแหน่งหลักที่เขาลงเล่นบ่อยนะครับกับบุรีรัมยูเนเต็ด
ผู้รักษาประตูยังเป็นเจ้าเดิมนะครับสิวลักษณ์เทศสูงเนินนะครับ
เนลทอมก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ลงเล่นทั้งสี่เกมนะครับ
ทั้งอุ่นเครื่องแล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือกในยุคของนิชิโน
แบ็คขวานิติพงศ์เสลานนท์นะครับโชว์ฟอร์มดีได้
ของทีมชาติไทยในยุคนี้เลยนะครับก็คือสหรัฐอยู่เย็น

กลางลุกวันนี้จะมีเอกณิตปัญญาสุปโชคสารชาติ
และได้ชนะทิพย์สงกระสินกลับมานะครับ
ไปดูสถิติกันหน่อยนะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่
เอาที่เจอที่บ้านเขาเลยนะครับมาดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ปี สองพันสี่ นะครับวันที่ สิบสี่ ธันวาคมมาเลเซียชนะไทย สองต่อหนึ่ง นะครับ
ในการแข่งขันอาเซียนครับจากนั้นครับในวันที่เก้าธันวาคมสองพันสิบสองนะครับ
มาเลเซียเสมอกับไทยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในอาเซียนคลับเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ต่อมาในปีสองพันสิบสี่วันที่ยี่สิบธันวาคมครับ
มาเลเซียชนะไทยไปสามประตูต่อสองในครั้งนั้นเนี่ย
ถึงแม้ว่ามาเลเซียจะชนะไทยแต่ไทยเราก็เป็นแชมป์ด้วยสกอร์รวมนะครับ
แล้วก็วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันสิบแปดนี่คือเมื่อล่าสุดนะครับ
เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ในอาเซียนคลับนะฮะ

มาเลเซียชนะสองเสมอสองไทยยิงได้สี่เสียไปหก
เราไม่ชนะมาเลเซียนานมากเลยนะครับที่สนามบุกิจจอริวครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมถ่ายทอดสดวันนี้
กับเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สอง ของกลุ่มจีนนะครับ
ทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียที่บูกิจจาริว
ส่วนเกมนัดต่อไปนะครับบุกไปเยือนเวียดนามที่มีดิงสเตดียม
วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน
ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งนะครับ
เริ่มแข่งขันเวลาสองทุ่มทั้งสองนัด
สามารถรับชมได้ผ่านทางออนไลน์นะครับ